จะพาไปดูต้นไม้แปลกๆที่เขาว่ากันว่ารูปร่างคล้ายกับคนครับว่า
อ้าวต้นไม้นี่ยังสูงเลยนะ

คุณผู้ชมดูไปดูมาบางคนเขาคิดจินตนาการไปไง
มันคล้ายกับคนหรือเปล่า
นี่ในคลิปเนี่ยเขียนเอาไว้ใช่ไหม
แม่นางไม้ถ้าเป็นผู้หญิงก็หุ่นดีมากละ

เนาะ ก็ ดูเหมือนนะ
ก็ว่ากันไปแล้วแต่จินตนาการ

ชาวเน็ตเขามาเห็นนะเขาก็คอมเมนต์กันไปอะดิ
งั้นผมอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตละกันเนาะ
บางคนเขาคอมเมนต์กันว่าสวยปังมาก เอลเอสเวอร์

เอวคอดเอวแบบว่ามีแบบสวดทรงองค์เอว
เออ บางคนคอมเมนต์ว่านี่สวยราวกับเลดี้ฝรั่ง

คือถ้าเป็นชาวต่างชาติจะสูงหน่อยใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วก็เอวคอด
ไปถามเจ้าของคลิปเขาดีกว่าเขาเล่าให้เราฟังว่าเธอน่ะถ่ายคลิปนี้
ตอนไปส่งอาหารกับแฟนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ต
แล้วเห็นต้นไม้นี่มันดูแปลกดิ คิดว่าคล้ายคนละมั้งก็เลยถ่ายคลิปนี้ไปลง ติ๊กต็อก
แล้วเธอเองก็เชื่อว่านี่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเพราะอะไร
มีผ้าสามสีผูกไว้ พอมันมีสามสีบ้างห้าสีเจ็ดสีเก้าสีอะไรก็ว่าไป
คิดแล้วต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของความแปลกเอามาให้ดูกันยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณ
เดี๋ยวนี้นะต้นไม้ที่ว่ากันว่าคล้ายคนเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุก ทั่วทุกจังหวัดของเมืองไทยจริงๆ
ปราจีนมีแม่สร้อย ล่าสุดภูเก็ต เลดี้ฝรั่ง ถูกต้อง ก็มี เออเห็นไหมแปลกๆอะเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ย